กับดาราสาวท่านนี้คุณจักรจันทร์อคัมซิริคุณผู้ชม
เชื่อไหมคะว่าเธอเป็นสายมูตัวแม่ตัวจริงเสียงจริง
ถึงขั้นอะไรรู้ไหมคะฝังตะกรุดไว้ที่แขนเลย

เพราะว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผี
ทำไมอะ ไม่ค่อยได้ยินว่าผู้หญิงทำนะเนี่ย ใช่คือนางยอมรับว่าเรา

คือย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหม
จักรจันทร์เล่นละครเรื่องสุสานคนเป็นรับบทเป็นคุณรสสุคน
คือตัวร้ายในเรื่องมีฉากต้องนอนในโรงศพบ่อยไง
แล้วพี่ยุ้ยเนี่ยเขาเล่นเป็นผีไงแล้วตัวร้ายนี่เขาก็ร้ายเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีพระอาจารย์ที่รู้จักแนะนำบอกว่าจักรจันทร์เธอเชื่อไหม
เวลาเธอไปถ่ายตามป่าเนี่ยมันจะมีลมเพลลมพัด

ผีเผลอวิญญงวิญญาณมันจะมากวน

ก็เลยไปฝังตะกรุดไว้ที่ท้องแขนด้านขวาคุณผู้ชม
แล้วก็ขวางจริงขวางมาสิบปีแล้วก็ถามว่าเจ็บไหม
จักรจันทร์บอกว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอกพี่

หลังจากนั้นจักรจันทร์ก็มีละครเกี่ยวกับผีทั้งหมดเลย

อันนี้ฝังมานานตั้งแต่เรื่องสุสานคนเป็นแล้วหลายปีแล้ว
ตอนนั้นจะต้องลงไปนอนในโรงศพ
เหมือนพร้อมที่จะทำงานรับละครผี

มันเป็นความเชื่อพี่ ความเชื่อส่วนบุคคลนะเนอะ
พอดีเป็นพระครูที่นับถือด้วยค่ะ
เราไม่รู้เพราะว่าเราไปถ่ายละครเมื่อก่อนช่องเจ็ดจะถ่ายใน
ป่าเยอะไปถ่ายในป่าแล้วก็ถ่ายที่วัดถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนที่เล่นสุสานคนเป็นจะต้องลงไปนอนในโรงศพ

พอละครผีติดต่อมานี่มั่นใจมากเลยค่ะ

อาจจะไม่เจ็บ

ไม่ได้หยุดที่แค่การฝังตะกุดค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะจักรจันทร์ขึ้นเหนือร่องใต้เดินสายทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เชื่อหรือไม่จักรจันทร์บอกเราไปขอที่ถ้ำนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพตอนเขาผ่าเข่าไง

แล้วปรากฏว่ามันเกิดอาการแปลกขาอ่อนเพลียเกือบเดินไม่ได้
ก็เลยไปขอคุณผู้ชมปรากฏว่าตอนขึ้นไปว่าลำบากแล้วใช่ไหม

แล้วปรากฏว่าการผ่าตัดคุณผู้ชมมันราบลื่นนะคะ

ก็เป็นความเชื่อ ก็เชื่อเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเชื่อไว้ก็ไม่เสียหายอะไรอะไรอย่างนี้

อันไหนดีไปไหว้อะไรอย่างนี้ก็ไป
วอลเปเปอร์ไหนที่เขาบอกใช้แล้วดีก็เออก็ใช้ก็ไม่เห็นจะเสียหาย

ฟังไหมคะที่ว่าเออไม่คิดว่าจะได้ก็ได้
ของจันน่าจะไปขึ้นถ้ำนาคาค่ะ
บางสิ่งที่จันขอไว้ไม่คิดว่าจะโอเคก็คือแบบโอเค

ทั้งเรื่องที่เราแบบชอบแพ้นั่นแพ้นี่อะไรอย่างนี้
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะคะ
ใครขอได้ไหว้ก็รับ
แต่ถ้าขอแจ๊กกะลีนตอนนี้ขอสามบาท

แต่ว่านี่คุณผู้ชมค่ะมีสามีดูแลดีด้วย จริงอันนี้จริง

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ